ชาวบ้านรวมตัวขับไล่เจ้าอาวาสวัด เอ๊ะ ครับ
หลังเนี่ยสองสามปีเนี่ยมาหลายวัดแล้วนะคะ
คือชาวบ้านเขาบอกว่าเขาไม่พอใจนี่ชาวบ้านที่ชนบุรี
บอกว่าเจ้าอาวาสเนี่ยมีพฤติการไม่โปร่งใสหลายอย่าง

การตั้งวัยวัชกรเป็นผู้หญิงก็ดี
ยังปล่อยให้พระลูกวัดเนี่ยมั่วสุมเสพยากันอีก
คือมามีประเด็นแบบนี้ทางด้านเจ้าคณะก็มีการสั่งให้ออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสแล้วด้วยนะคะ
ชาวบ้านกว่า สองร้อย คนค่ะเขาก็มารวมตัวชุมนุมกันตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ
ในวัดพระประธานพรอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
โดยมีนายเฉลิมวุฒิระพีศักดิ์ประธานชุมชนแล้วก็นายวิชัยถาวรพงศ์
สมาชิกสภาเทศบาลนครแหลมฉบังเข้าร่วมด้วย
คือความต้องการของกลุ่มชาวบ้านเขาบอกว่าเขาอยากขับไล่พระครูวิโรธวิระวงศ์เจ้าอาวาสออกจากตำแหน่ง
เพราะรู้สึกว่าปฏิบัติตัวไม่โปร่งใสในการบริหารงานวัดหลายต่อหลายด้าน
เบิกจ่ายเงินของวัดร่วมสิบปีการรับเด็กผู้หญิงมาเป็นลูก
การตั้งผู้หญิงคนหนึ่งเป็นวัยยาวัชกรนานกว่า สิบเจ็ด ปี โดยไม่มีใครรับรู้
ซึ่งอันนี้เขาบอกว่าผิดกฎมหาเทรสมาคม
แถมยังปล่อยให้เกิดปัญหายาเสพติดแพร่ระบาดอยู่ภายในวัดอีกต่างหาก ซึ่งมีการเรียกร้องไปทั้งหมดห้าข้อ นะครับข้อแรกก็คือให้ดูบัญชีการเงินของวัดที่ผ่านมาสิบปีย้อนหลังไป นะครับข้อที่สองก็คือ การที่ท่านเจ้าวาดเนี่ยรับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยมาเป็นบุตรมาเป็นลูก นะครับซึ่งในขณะดำรงตำแหน่งเจ้าวาดอยู่ นะครับ
แล้วท่านที่สามก็คือ การที่เขาไปไหนมาไหนกับผู้หญิง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมไม่สมควรในเวลาค่ำคืนนะครับ ซึ่งชาวบ้านทุกคนเนี่ยมองเห็นกันอยู่
แล้วก็การที่ไม่ออกกฎญาติโยมนะครับในการบิณฑบาตเลย
ส่วนข้อสี่ก็คือการตั้งไวยาวัจกร ซึ่งเป็นผู้หญิงมาทั้งสิ้น สิบเจ็ด ปี
วัยยาวัจกรวัดเนี่ยมีหน้าที่ในการทำธุระทางด้านการเงิน
ก็คือทำแทนพระนั่นแหละเพราะว่าพระจริงเนี่ยวัดจับเงินไม่ได้
ใช่ก็เป็นธุระจัดดูแลสิ่งต่างอะไรพวกนี้

นายกนี่ทำหน้าที่ด้านพิธีกรรมด้านกิจนิมนต์ทางสงฆ์อะไรพวกนี้
ค่ะ ซึ่งพอชาวบ้านเขามารวมตัวกัน
เขาก็มีการยื่นข้อเสนอห้าข้อให้กับพระครูวิบูลปริยติกิจ
เจ้าคณะอำเภอศรีราชา ทางด้านเจ้าคณะอำเภอก็เลยออกมาชี้แจงนะคะว่า
ตรวจสอบแล้วพบความผิดกรณีตั้งวัยยาวัชกรเป็นผู้หญิง
คือเรื่องนี้ผิดกฎมหาเทราสมาคมอยู่แล้ว
พอเจอปุ๊บก็เลยมีคำสั่งออกมาเลยนะคะ
ปลดพระครูวิโรธวิรวงศ์ออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสไว้ก่อน
ก็ให้ไปเป็นพระลูกวัดที่หนองขามเป็นการชั่วคราว
รอการตั้งคณะสงฆ์เข้าตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องอื่นที่ชาวบ้านเขาร้องเรียน
ก่อนที่จะมีการดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป
กฎมหาเทราสมาคมการตั้งวัยยาวัชกรวัดต้องเป็นผู้ชายเท่านั้น

อันนี้ตั้งผู้หญิง สิบเจ็ด ปีโดยไม่มีใครรู้

ซึ่งการชุมนุมนี้คุยกันนานถึงกว่าสามชั่วโมง
ถึงจะสามารถหาข้อยุติกันได้
ฝ่ายพระครูวิโรธวิรวงศ์เองยอมรับ
ใช้คำว่าผิดพลาดเองในเรื่องการตั้งวัยยาวัชกร
แต่เรื่องอื่นรอให้ตั้งคณะสงฆ์สอบสวนซะก่อน
ก็มีชาวบ้านประมาณสักสามสิบคนเหมือนกันนะ